คุณผู้ชมคะข่าวนี้ชาวประมงเนี่ยช็อกเลยออกเรือจะไปหาปลา
แล้วปรากฏว่ามาเจอศพติดอยู่ตรงป่าโกงกางค่ะ
แล้วสภาพศพเนี่ยนะคะบริเวณศีรษะเนี่ยเหลือแค่หัวกะโหลก
น่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสัปดาห์
กลายเป็นศพปริศนานะคะทีนี้ก็ต้องแจ้งตำรวจค่ะ
แจ้งเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยให้มาทำการกู้ศพนะคะแล้วก็ตามหาว่าญาติของผู้ตาย
เนี่ยคือใครเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นประมาณสักสองทุ่มเมื่อคืนที่
ผ่านมาค่ะหนุ่มที่ทางสพเมืองตราดเนี่ยนะคะ
ออกเรือไปหาปลาแล้วปรากฏว่าไปเจอศพเนี่ยลอยน้ำมาติดอยู่ที่ป่าโกงกาง
ตรงปากคลองท่าตะเภาทีนี้ตอนได้รับแจ้งเนี่ยนะคะ
ตำรวจก็ประสานให้กู้ภัยต้องเอาเรือออกไปเลย
ไปเอาศพผู้ตายเนี่ยกู้ศพเข้ามายังฝั่ง
แจ้งแพทย์เวรโรงพยาบาลตราดให้มาชนะสูตรนะคะ
ทีนี้จากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยศพนี้เป็นศพผู้ชายรูปร่างก็สูงใหญ่
ไม่ทราบอายุค่ะใส่เสื้อลายสก๊อตสีเทากางเกงชาวเลสีดำ
แล้วสภาพศพอยู่ในสภาพเน่าเปื่อยแล้ว
ส่วนของศีรษะนะคะคุณผู้ชมเหลือเพียงกระโหลกแขนขา
เนื้อเนี่ยหลุดเหลือกระดูกนะคะก็คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมา
ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน จากการตรวจสอบตามศพเนี่ยนะคะ
ไม่พบเอกสารยืนยัน ตัวบุคคล แล้วก็ไม่พบเอกสารอื่นๆในร่างกายด้วยนะคะ
จากการสอบถามชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเนี่ยชาวบ้านเขาก็บอกว่าไม่รู้จัก
ในพื้นที่ก็ไม่มีการแจ้งคนหายด้วยเบื้องต้นตำรวจก็เลยประสานไปยังโรงพยาบาลตราด
ให้นำศพเนี่ยเก็บไว้ก่อนแล้วก็จะดำเนินการตรวจสอบในพื้นที่ใกล้เคียง
ว่าพื้นที่แถวนั้นมีการแจ้งความคนหายหรือไม่
เพื่อที่จะได้สืบข้อมูลต่อนะคะว่าผู้เสียชีวิตเนี่ย
คือใครและเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไรนะคะ